สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา
วันนี้เตรียมใจรับมือฝนตกหนักช่วงเวลากลับบ้านด้วยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ฝนค่อนข้างเยอะและมีโอกาสตกลากยาวจนถึงช่วงเช้าค่ะ
วันนี้ร่องฝนเลื่อนลงมาพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ
และจะแช่นานแบบนี้ไปอีกหลายวัน
ทำให้ทุกภาคมีฝนฟ้าขนองพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ทางน้ำไหลผ่าน
เสี่ยงจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ
เดี๋ยวมาดูพื้นที่ที่มีฝนตกหนักกันหน่อยค่ะ
เกือบทุกภาคในประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ส่วนภาคใต้เน้นตกในพื้นที่ทางตอนกลางของภาคซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยวค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนค่อนข้างเยอะนะคะร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลและเป็นจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเยอะเช่นเดียวกันวันนี้มากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และจะตกไปตลอดทั้งวันค่ะ
วันนี้ขอเตือนพื้นที่รุ่มต่ำรวมถึงพื้นที่ที่เป็นหัวเมืองใหญ่
เตรียมรับมือฝนตกหนักปัญหาการจราจรติดขัดและปัญหาน้ำท่วมรอการระบายนะคะ